น้ำตาลตกอยู่ตอนนี้นะคะมาดูข่าวนี้กันดีกว่าค่ะ
คู่รักแดนพิตตี้นะคะเขาควงกันไปเที่ยวทะเล
ความหวานสวีทโอ้โหคุณผู้ชมมันสวีทเวอร์จริงค่ะ
ให้ดูภาพนี้เลยนะคะเป็นภาพที่เขาลงด้วยกันคุณผู้ชม
คือไม่มีรูปคู่หรอกนะคะแต่ว่าแต่ละคนเนี่ยก็คือรู้เลย
ก็สังเกตได้นะคะว่าโลเคชั่นเนี่ยก็คือริมหาดแล้วก็บนโต๊ะอาหารเหมือนกันเป๊ะเลย
โอ้โหน้องแพตตี้หุ่นดีเนาะ ใช่น่ารักด้วย
คือไม่ได้พูดนะคะว่าคือแบบมีภาพคู่กันแต่ว่าคือแคปชั่นเขาเนี่ยมันหวานจริงคุณผู้ชม
มาดูกันเลยดีกว่านะคะเริ่มจากแคปชั่นของหนุ่มแดนก่อนนะคะภาพนี้ค่ะ
ว่าด้วยข้อความที่บอกว่าเห็นทะเลแล้วใจละเมอ
เห็นหน้าเธอแล้วใจละลาย
มุมเดียวกันเป๊ะเลยค่ะแคปชั่นไม่แผ่วนะจ๊ะ

ใช่บอกว่าฉันรักทะเลที่มีเธอ

ถูกต้องก็คนที่ถ่ายให้ก็คือพี่แดนนะคะคุณผู้ชม
อีกสักภาพหนึ่งละกันค่ะบนโต๊ะอาหารภาพนี้คุณผู้ชม
มีน้องหมาด้วยน้องหมาก็น่าแซวนะคะ
ตตี้น่ารักกว่าค่ะแคปชั่นเนี่ยบอกว่าอย่างนี้นะคะ
เธอบอกว่ายิ้มหวานให้ตากล้องเขาแฮปปี้สักหนึ่งที
แท็กชื่อด้วยนะแดนวรเวท
นี่แล้วแดนเขาเข้ามาตอบด้วยนะคะ
อังยิ้มทีพี่นี่กล้องสั่นเลย
อังคือเขาอังสุมารินเอาชื่อเขา

ขณะที่หนุ่มแดนนะคะก็ขอเรียกร้องความสนใจด้วยแคปชั่นที่น่ารักมากจริง

คือไปด้วยกันจริงพูดกันก็ได้นะคะนี่เขาหวานผ่านโซเชียล
การเรียกร้องความสนใจจากแฟนที่เอาแต่มองวิวจนลืมมองเราได้ดีที่สุดก็คือ
การแกล้งหมาของแฟน
เขาจะแกล้งกันยังไงดูดิเจ้าหมาทำหน้าคุณผู้ชม

น่ารักจริงนะคะมันละมุนจริงนะคะ
เนี่ยดิฉันรอติดตามดูนะคะว่าทริปนี้จะมีภาพคู่ด้วยกันหรือเปล่า นะคะ

นะนี่ไงสมกับคำเรียกร้องแฟนก่อนหน้านี้อยากมีรูปคู่เป็นยังไง
จัดให้จุกไปเลยคุณผู้ชมค่ะความหวานนี้